เรื่องที่แบบความน่ารักของเด็กกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้เปิดเทอมเป็นวันแรก
หลายคนเนี่ยปั่นป่วนคุณพ่อคุณแม่นะ
ตื่นเช้าต้องปรับเวลาไปส่ง

นี่แหละมีความน่ารักสองบ้านมาฝากกันคุณผู้ชมค่ะ
บ้านแรกเลยละกันน้องเป่าเป่าค่ะ
ไปดูซิแม่กุ๊บกิ๊บกับพ่อบี้

เมื่อวานนี้ก็จูงมือนี่แหละเดินเข้าโรงเรียนโอ้ยิ้มแย้ม แจ่มใส นะสดใสไปหมดเลยนะคะ คุณแม่เขาก็ถ่ายคลิปวิดีโอมาโพสต์ไว้อินในในอินสตาแกรมส่วน ตัวนะนี่ดูเช็คอาการนิดนึงแหมกระปี้กระเป๋าเหลือเกิน เอออยาก ไปเรียนนะ คะ ชู นิ้ว ค่ะ อืม ร่าเริงอะ เนาะอยากไปเรียนเออ ค่ะ
รู้เลยนะว่าตื่นเต้นกับการไปโรงเรียนมากนะคะ

สวมหน้ากากไว้ตลอดเลยคุณผู้ชม
แล้วก็คุณแม่นะคะก็เทรนด์มาอย่างดี

ล้างมือจ้าเป่าจ้าใส่หน้ากากจ้า

เออเดี๋ยวไปดูคลิปน้องเป่าเปานิดนึงนะคะ

เอาไปดูอีกบ้านนึงละกันค่ะ

แฟชั่นบ้านลูกบ้านนี้น่ารักนะ
บอกเลยว่ายูนิฟอร์มก็ดูผัดธรรมดาแต่ถ้าไม่ธรรมดา
คือสีผมคุณผู้ชมค่ะเออจัดเต็มสีสันเลย
ต้อนรับเปิดเทอมวันแรกพี่บอกโอ้โหน้อง
จ๊าบมากเลยอะบอกเลยสีผมอะ น้องเขาเรียนโรงเรียนนานาชาติ
ทำสีผมได้ ถูกต้องคุณผู้ชมค่ะอันนี้เขาไม่ว่ากัน
แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะพี่จ๋าสีที่เขาใช้ทำผมให้น้องเนี่ยนะ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่เป็นอันตรายเพราะว่าอะไรคุณแม่เปิดร้านทำผม
เขาต้องเลือกสิ่งดีให้ลูกเขาอยู่แล้ว ถูกต้องพี่แจ๊ค
ซึ่งสามยอดกุมารตัวแสบอยู่บ้านมานานเมื่อรู้ว่าต้องไปโรงเรียน
อาการเนี่ยเป็นไงไหนไปดูค่ะ
โอ้โหดีใจ โอ้โหดีใจบอกเลย
คุณคะหัวเทานะคุณพ่อเขาใช่ไหมคะคุณ
หล่อนะเออก็หน้าตาดีทั้งบ้านนะคะสีผมนะแบบนี้นะคะ
ถ้าใครบ้านไหนเรียนอนาชาติก็ลองทำดูแล้วกันนะคะ
ก็ดูน่ารักสดใสกันดีนะคุณผู้ชมนะ